เชิญเลยที่หน้าจอทีวีนะฮะจับได้เรียบร้อยแล้ว
โจรสุภาพโจรสุภาพก็คือปกติโจรจะ

แต่ว่ารอบนี้ฮะบุกเดี่ยวยื่นกระดาษใบเดียวบอกผมมาปล้น
สุดท้ายแล้วได้เงินไปภาพจากกล้องวงจรปิดมาฮะ
ยื่นไปยื่นแล้วเฮ้ยยื่นเงียบอย่างนี้เหรอ
คนอื่นรู้รอปภขวามือไม่เห็นเหรอมันเงียบมาก
เจ้าหน้าที่ผู้หญิงใครจะกล้าตะโกนนะ
เกิดมายิงโป้งแสกหน้าตายทันทีเลยนะ
แต่เจ้าหน้าที่ผู้หญิงก็พยายามจะยื้อเหมือนกัน
พยายามจะยื้อคือไม่เอาเงินให้มัน
แต่สุดท้ายแล้วบอกผมมีปืนทางไม่ท่านบอกเลยครับ

สุดท้ายแล้วลิ้นชักนี้เขาไม่ได้มีลิ้นชักเก็บเงินเป็นล้านล้านนะ

ลิ้นชักนี้ตอนที่โจรคนนี้บุกเข้าไป

เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบหกนาฬิกาพอดิบพอดี

บอกไว้ก่อนโดนจับเรียบร้อยแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นธนาคารไทยพาณิชย์สาขาโชตนา

ถนนโชตนาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

รอคิวเหมือนกับมันจะมาฝากจะมาถอนเงิน
แบบลูกค้ายังไงอย่างนั้นตามปกติฮะ

แทนที่จะยื่นเงินหรือจะมายื่น
ใบถอนเงินยื่นกระดาษใบหนึ่งฮะ

ผมมีปืนนะเงียบเอาเงินมา

พนักงานตอนแรกก็เลิกลากเลิกลากเหมือนกันจะทำยังไงแต่สุดท้ายแล้วพยายามจะยื้อ
ยื้อคือถ่วงเวลาไอ้โจรนี่มันเหมือนกับว่าไม่สะใจไม่ได้ใจมาแล้ว
กระโดดข้ามเคาน์เตอร์มาเลยแล้วก็ได้เงินไปนะฮะกวาดไปสองหมื่นบาท
ใส่กระเป๋าวิ่งหลบหนีไปเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ดำเนินการนะฮะ
ตำรวจก็พยายามจะตรวจสอบตำรวจภูธรช้างเผือกเชียงใหม่ทำงานไวอย่างกับจรวดอะ
เพราะอะไรภายใต้พระอาทิตย์ดวงนี้บอกแล้วไง ไม่มีหรอกอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้
ถ้าท่านทำเต็มที่ทำได้เรียบร้อยฮะสามชั่วโมงนับยังไงอะสามชั่วโมงหลังจากได้เงินไป
ทุ่มหนึ่งไหมสิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นทุ่มหนึ่งจับตัวไอ้หมอนี่ได้เพราะอะไร
เขาชื่อกสิกรรู้ตัวแล้วรู้ชื่อแล้วชื่อกสิกรชื่อกสิกรนะแต่ไปบุกธนาคารไทยพาณิชย์
กสิกรวงนครอายุ ยี่สิบสี่ ปีตอนแรกยังไม่ยังจับไม่ได้แต่รู้ประวัติแล้ว
กสิกรไปบุกธนาคารไทยพาณิชย์บ้านอยู่ที่ศพเปิง ตำบลศพเปิงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
กสิกรบอกอย่างนี้ว่าจริงแล้วผมอยู่กรุงเทพฮะอยู่กรุงเทพแล้วช่วงนี้โควิด
โควิดก็ตกงานก็กลับมามีงาน กลับมามีงานอยู่ที่หนึ่งกำลังจะได้งานอีกที่หนึ่ง
ไม่ได้ตั้งใจทำงานฮะไม่ได้ตั้งใจจะมาชิงเงินที่ธนาคาร
หลังจากได้งานที่หนึ่งจะลาออกจากที่เนี่ยเพื่อไปทำงานอีกที่
ระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์มาเพื่อจะไปลาออกจากงาน
เหลือไปเห็นธนาคารแล้วมันรู้สึกอารมณ์ชั่ววูบมันพุ่งพ่าน ค่ะ
ธนาคารนะไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อคิดว่าจะเข้าจะออกได้ยังไง
มันอารมณ์ชั่ววูบจากนั้นมาก็ทำทีว่าเหมือนเป็นเป็นลูกค้า
กดบัตรคิวรอสุดท้ายแล้วก็ได้เงินไปจริงสองหมื่นบาท
เงินนี้ตั้งใจไปช่วยแม่จะไปช่วยประทังชีวิตเปล่า
จะเอาเงินไปใช้หนี้ให้แฟนรักแฟนมากฮะ
ท้ายที่สุดแล้วยังไม่ได้ใช้เงินสักบาท
ก็โดนเจ้าหน้าที่จับกลุ่มดำเนินคดีได้
นะครับกสิกรวงนครอายุยี่สิบสี่ปี
โดนแจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้ยานผ่านะ
เพื่อสะดวกในการหลบหนีจบคดีเรียบร้อยฮะ
ไม่ได้ใช้หนี้ให้แฟนแล้วก็ไม่ได้ได้งานด้วย

ไม่มีงานด้วยนะตอนนี้หลังจากนี้ไปนะคะ